ส่วนเรื่องของวัคซีนมีสัญญาณที่ดีนะ

สัญญาณดีเพราะว่าถ้าฉีดวัคซีนสองเข็มสลับชนิดกัน

คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

แม้ปัจจุบันยังแนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่ หนึ่ง และ สอง

แต่มีข้อมูลจากการศึกษาเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนต่างชนิดกันครับ

เช่นเข็มแรกฉีดแอสต้าเซเนก้า
สลับไปฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มที่สอง

จากผลการศึกษาของศูนย์เนี่ยนะ
ที่อยู่ระหว่างการศึกษาสลับชนิดวัคซีนอยู่เนี่ย
พบว่าการฉีดวัคซีนเข็มแรกเป็นซีโนแวค
แล้วอีก สามถึงสี่ สัปดาห์ประมาณเดือนนึง
แล้วไปฉีดแอสต้าเซเนก้าเป็นเข็มที่สอง
ทำให้ภูมิต้านทานมีปริมาณสูงขึ้นกว่าการฉีดซีโนแวคสองเข็มแปดเท่านะ

แล้วก็มีภูมิต้านทานเนี่ยน้อยกว่าการฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มห่างกันสิบสัปดาห์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
แต่การฉีดซิโนแวคเข็มแรกและแอสต้าเซเนกาเข็มสอง
ผู้ได้รับวัคซีนจะมีภูมิต้านทานเพียง หกถึงแปด สัปดาห์
ต่างจากคนที่ได้รับแอสต้าเซเนก้าสองเข็ม
แล้วจะได้ภูมิต้านทานอยู่นานถึง สิบสองถึงสิบสี่ สัปดาห์นะครับ
ข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
คือตอนนี้มีเป็นจำนวนมากในช่วงการแพร่ระบาดหนักเนี่ย
ทำให้การบริหารวัคซีนมันอาจจะทำได้ง่ายขึ้น
เพื่อฉีดให้ผู้รับวัคซีนเกิดภูมิต้านทานสูงได้อย่างรวดเร็ว
ซึ่งผลการศึกษาจะออกมาชัดเจนสิ้นเดือนนี้ครับ
รอหน่อยเดี๋ยวเขาจะสรุปเป็นทางวิชาการในสิ้นเดือนนี้
นี่เป็นการศึกษาระดับภูมิต้านทานเท่านั้น
แต่ต้องศึกษาถึงประสิทธิภาพในการป้องกันโรค
กรณีการสลับฉีดวัคซีนชนิดต่อไปด้วยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นความคืบหน้าเรื่องของการสลับการฉีดวัคซีน
เดี๋ยวสิ้นเดือนลองดูว่าจะได้ผลสรุปว่ายังไง

ดีขึ้นดีขึ้นเท่าดีขึ้นเร็วแต่อยู่ไม่นาน
ก็ภูมิอาจจะอยู่นานกว่า
มันต้องดูว่าผลสรุปแล้วเนี่ย
อะไรกับอะไรมาบวกกันแล้วดีและนานที่สุด
ค่ะ ใช่ รอผลอีกทีอย่างเป็นทางการ